เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี
มีลูกค้าคนหนึ่งนำเงินสดจำนวนสองแสนบาท
ไปปิดค่างวดรถโดยมีเซลล์ของบริษัทรถยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนที่ขายรถให้นั่นเอง
ดำเนินการให้ทั้งหมดนะคะสรุปก็ได้สมุดจดทะเบียนตามปกติ
แต่ว่าหลังจากนั้นยังไม่จบคุณผู้ชมครับ
ทางด้านของไฟแนนซ์โทรศัพท์แจ้งมาบอกว่า
ยังคงมียอดค้านชำระเรื่องของรถยนต์อยู่นะครับ
พอนำสมุดทะเบียนไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นของปลอมครับ
นายสุธิเกษมสันติอายุห้าสิบแปดปีครับ
เป็นพนักงานคาโก้ของบริษัทการบินไทย
เข้าพบตำรวจภูทรคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายนัทพบเจริญถิ่นอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานเป็นเซลล์ของบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่ง
หลังช่อกงเงินสองแสนบาทไปครับ

ซื้อรถเก๋งราคาหกแสนห้าหมื่นบาท
และผ่อนส่งงวดละ หนึ่งหมื่นยี่สิบห้า บาท
มียอดค้างชำระ สองแสนสองพัน บาท
ตัดสินใจปิดบัญชีค่างวดที่เหลือนะครับ

นายนัทพบก็ทำทีไปพูดคุยกับผู้จัดการของศูนย์

มีส่วนลดให้อีก สองพัน บาท
รวมต้องจ่ายสองแสนบาทนะครับ
หลังจากนั้นสองวันก็นำเงินสดไปที่ศูนย์
โดยมีนายนัทพบเป็นคนดำเนินการให้ทั้งหมด
มีใบเสร็จรับเงินตามปกตินะครับ
หลังจากนั้น สี่สิบห้า วันก็ได้สมุดจดทะเบียนรถมาตามปกติ

ยังคงมียอดค้างชำระเรื่องของค่างวดรถอยู่
เมื่อเห็นท่าทีไม่ดีก็จึงนำสมุดรถนั้นไปตรวจสอบที่ศูนย์อีกครั้ง
จึงพบว่าเป็นสมุดจดทะเบียนปลอมนั่นเองครับ
เมืองต้นตำรวจก็คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่าจะทำเป็นขบวนการ
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการเร่งรวบรวมพยาหลักฐาน

รับทราบข้อกล่าวหาพร้อมประสานกรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบต่อไปครับ